ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งที่สนามบินแล้วก็ทั้งที่สถานีรถไฟใต้ดิน
แต่ปรากฏว่าถึงแม้ว่าที่สนามบินจะเกิดระเบิดขึ้นถึงสองครั้ง
แต่ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตกลับเป็นที่สถานีรถไฟใต้ดินมากกว่า
เราจะไปดูเหตุผลกันนะครับว่าทำไมระเบิดที่สถานีรถไฟใต้ดินเพียงลูกเดียว
ซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ
จากนั้นแล้วผู้ที่รอดชีวิตนั้นจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
เพราะว่าได้รับผลกระทบทางจิตใจค่อนข้างมากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณจอมพลดาวสุโขครับ
ภาพเหตุระเบิดที่สถานีรถไฟใต้ดินมาลบีกกลายเป็นอีกภาพที่สะเทือนใจชาวเบลเยียม
เพราะแม้ที่นี่จะมีการระเบิดเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้ง
และดูเผินจะไม่เห็นความเสียหายชัดเจนเหมือนการระเบิดที่สนามบินซาเวนเต็ม
แต่กลายเป็นว่าที่นี่กลับฆ่าชีวิตผู้เคราะห์ร้ายไปเกินกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมด
ความสูญเสียที่รุนแรงภายในสถานีรถไฟมาลบีกสามารถอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์
โดยวารสารเวชศาสตร์คลินิกและการแพทย์อเมริ
ระบุว่าการที่จุดเกิดเหตุเป็นสถานที่ปิดและแคบ
ทำให้ระเบิดมีความรุนแรงและส่งผลต่ออวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ทันที
ผู้ที่อยู่ใกล้จุดระเบิดยังมีโอกาสบาดเจ็บสาหัสจากแรงระเบิดที่แรงกว่าการระเบิดในพื้นที่โล่ง
ไม่รวมถึงอาการเจ็บจากการถูกไฟไหม้
ที่ผ่านมามีความพยายามเรียกร้องให้พื้นที่สาธารณะ

ถูกออกแบบใหม่ให้มีพื้นที่โล่งมากขึ้น
และไม่ควรมีซอกหลืบที่คนร้ายอาจซุกซ่อนระเบิดได้ง่าย

สถานที่ปิดจะมีความเสียหายที่ร้ายแรง

แต่นอกจากความเสียหายจนทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว
ผู้เคราะห์ร้ายที่โชคดีที่อาจอยู่ในเหตุการณ์

ผลกระทบในระยะยาว
ที่นี่คือราชวิทยาลัยจิตแพทย์
กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ

เกี่ยวกับอาการทางจิตในรูปแบบต่างๆ
ศาสตราจารย์เซอร์ไซมอนเวสลี่

ผู้รอดชีวิตจากเหตุวินาศกรรมในกรุงบรัสเซล
อาจจะต้องเผชิญกับผลกระทบทางจิตในระยะยาว
จากอาการของโรคเครียดจากเหตุการณ์ร้ายแรง

ถ้าปล่อยให้คนเหล่านี้กลับไปคิดถึงเหตุที่เกิดขึ้นทันที

และสภาพจิตที่ถูกกระทบอย่างแรง

และกลายเป็นต้นเหตุของปัญหาทางจิต
Tell them what happened. Are they now safe? How's their family? Absolutely critical. เซอร์เวสลีย์แนะนำว่า
คือการที่ครอบครัวต้องคอยอยู่ข้าง

มักพบอยู่ในหมู่ทหารผ่านศึกที่มีความบอบช้ำ
และสูญเสียจากการไปสู้รบในสงคราม
โดยเซอร์เวสลี่กำลังอยู่ระหว่างการวิจัยว่า
สำหรับคนธรรมดาที่เคยเผชิญเหตุก่อการร้าย
เช่นเหตุระเบิดกลางกรุงลอนดอนของอังกฤษ

จะมีอาการนี้มากน้อยแค่ไหน
เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะมีอาการป่วยแบบนี้ไปทั้งหมด
และไม่ส่งผลกับทุกคนที่ถูกกระทบกระเทือนทางใจ

ที่มีอาการร้ายแรงจนต้องพบผู้เชี่ยวชาญ
เพราะคนทั่วไปก็หาทางออกได้
ผ่านการระบายกับครอบครัวเพื่อนหรือบาทหลวง
จนถึงตอนนี้แม้จะยังมีตำรวจทหารประจำการรักษาความปลอดภัย
มากกว่าปกติในหลายพื้นที่
แต่ทางการเบลเยี่ยมก็พยายามทำทุกวิถีทาง
กรุงบรัสเซลกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง
โดยที่ไม่ให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดจนเกินไป
เพราะบรรยากาศที่ปกคลุมด้วยความกลัวจากการก่อการร้าย
ก่อตัวทำให้หลายคนประสบปัญหาทางจิตที่รุนแรงขึ้น
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน